ผู้ชายอายุสี่สิบปีไปงานแต่งงานเพื่อน
จากนั้นดื่มสุรามาจนหนักเลยนะคะกลับมาถึงบ้านค่ะ
นอนที่กระบะหลังรถของตัวเอง
หลังจากนั้นกลิ้งตกลงที่พื้นแม่ตกใจ
บอกว่าโหถ้าเมาขนาดนี้ไปนอนที่ห้องไหม
แม่พาไปนอนที่ห้องแต่ว่าสรุปสุดท้าย
เช้าขึ้นมาผู้ชายคนนี้เสียชีวิตเลยนะคะ

ตำรวจสพแม่ทะในจังหวัดลำปางค่ะได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้เสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
รีบเข้าไปตรวจสอบพร้อมแพทย์และหน่วยกู้ภัยนะคะ

ไปถึงข้างในค่ะพบศพนายวรจักรใจวันอายุสี่สิบปี
นอนเสียชีวิตที่บริเวณจมูกมีเลือดติดอยู่แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอย
การถูกทำร้ายร่างกายคาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
สอบสวนแม่ของผู้ตายค่ะชื่อนางเต่า เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ตายไปร่วมงานแต่งงานของคนในหมู่บ้าน
แล้วก็ดื่มสุราจนเมากระทั่งกลับมาที่บ้าน
ไปนอนที่ท้ายรถในกระบะคุณแม่ชื่อคุณเตานะคะ
ซึ่งจอดอยู่ในโรงรถหน้าบ้านแต่ด้วยความเมาค่ะ
ลูกชายกลิ้งตกลงจากรถ ตนกับลูกสาวมาเห็น
ก็เลยพาผู้ตายไปนอนในห้องนอนซึ่งติดอยู่กับโรงจอดรถ
แล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้
ตอนนั้นยังพูดคุยได้ปกติคือช่วงกลางคืนนะ
ยังพูดคุยได้ปกติ และลูกชายยังบอกให้ตัวเอง ค่ะ
ไปนอนเถอะแม่ไม่ต้องห่วงแต่พอเช้า
เช้าก็แล้วไม่เห็นตื่นอ้าวสายก็แล้ว
ปลุกลูกไปกินข้าว ไม่มีการตอบรับใด
สรุปแล้วลูกเสียชีวิตในห้องนอนเลยนะคะ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานไว้สองอย่างแบบนี้นะคะ
อย่างแรกเสียชีวิตจากอาการเลือดข้างในสมอง
ที่เกิดจากการกลิ้งตกรถตกรถลงมา
ศีรษะอาจจะกระแทกพื้น
ส่วนสาเหตุที่สองอาจจะเกิดจากอาการช็อกเนื่อง
จากดื่มสุรามากเกินไป
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มอบศพให้ญาติ
คือจังหวะที่ตกลงมาจากรถกระบะเนี่ยด้วยความเมาคงเป็นจังหวะทิ้งตัว
แล้วก็ศีรษะอาจจะไปกระแทกกับพื้น
และช่วงนั้นคุณแม่กับน้องสาวก็ยังไม่ได้สังเกตนะคะว่ามีรอยอะไรตรงไหนบ้าง

ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ